อัปเดตความคืบหน้าในคดีที่จ่าทหารอากาศ
บุกเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้าน
เข้าไปชกต่อยเจ้าของบ้านแล้วก็บีบคอภรรยาของเจ้าของบ้าน
นี่คุณฮะกลายเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้น
เราแชร์กันอย่างต่อเนื่องเสนอข่าวกันต่อเนื่องหลายวันแล้ว
แต่ทีนี้มีความคืบหน้าตรงที่ว่าตำรวจบอกว่า
ถึงแม้ว่าผู้ชายคนเสื้อเหลืองคนนี้จะเป็นใครก็ตาม
เป็นคนอยู่ในเครื่องแบบหรือว่ามียศมีสีอะไรก็ตามนะฮะ
แต่ก็ต้องออกหมายจับออกหมายเรียกในช่วงนี้
แล้วเขาบอกว่าคนคนนี้ตกเป็นผู้ต้องหานะ
เพราะมีหลักฐานชัดเจนเลยบุกเข้ามาในบ้านแบบนี้ทำ
กายแบบนี้ แล้วก็ผู้เสียหายเขาแจ้งความไว้แบบนี้แล้ว ก็เลยตกเป็นผู้ต้องหาครับ วันนี้หรือไม่ก็วันพรุ่งนี้เห็นบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะเข้าพบพนักงานสอบสวน คุณดูสิแล้วทำกับผู้หญิงแบบนี้นะ บีบคอเขาแบบ
เนี่ยนะครับเนี่ยจากเหตุที่กล้องวงจรปิดของบ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับหกเก้า
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีจับภาพไว้ได้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับ
เราก็นำเสนอข่าวนี้อย่างต่อเนื่องหลายคนสนใจว่าคนที่บุกเข้ามา
ใส่เสื้อเหลืองหัวเกลียนเป็นทหารหรือเปล่าหรือเป็นตำรวจหรือเปล่า
เป็นคนมีสีหรือเปล่านะครับท้ายที่สุดนะฮะ
ก็สืบทราบว่าผู้ชายคนนี้คือจ่าสิบโทสาธิตศรีสุขใสนะครับ
อายุ สามสิบห้า ปีนะครับ เป็นทหารประจำสำนักงานจเรทหาร
กองบัญชาการกองทัพไทยนะฮะปรีเข้ามาต่อยนายเปี่ยมสุขบุญเรือง
อายุสามสิบเก้าปีเจ้าของบ้านนะครับ
แล้วก็มาบีบคอภรรยาของเจ้าของบ้านส่วนเจ้าของบ้านนี่คุณ
ปากแตกแล้วเขาบอกแก้มเหมือนแก้มทะลุเลยนะฮะ
เลือดอาบหน้าเลยนะครับเขาพยายามยกมือไหว้
ขอเถอะขอเถอะอย่าทำผมแต่สิ่งที่น่าเจ็บใจคือ
ผู้ชายคนนี้ไปทำภรรยาของเขาก็คือนางสาวอลิสา
โชคสินสมบูรณ์อายุสี่สิบสองปีถูกบีบคอเลย
ผู้หญิงคนนี้นะฮะเป็นพนักงานไทยรัฐด้วยนะครับ
เธอกำลังจะเข้าไปช่วยสามีที่ถูกจับที่ถูกต่อย
และเธอก็ถูกบีบคอจนหายใจไม่ออกมีรอยฟกช้ำอยู่ที่คอด้วยนะฮะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานเนี่ยนะครับ ทางฝั่งของนายเปี่ยมสุข
แล้วก็นางสาวอลิสาซึ่งตกเป็นผู้เสียหาย
พร้อมกับครอบครัวได้เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสพบางบัวทองนะครับ
โดยนายเปี่ยมสุขยืนยันว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาไม่ได้ไปหาเรื่องผู้ก่อเหตุก่อนอย่างแน่นอน
รับว่าในช่วงเย็นมีการบีบแตรรถจักรยานยนต์
หน้าบ้านของตัวเขาเองจริง
สาเหตุที่บีบแตรเพื่อที่จะเรียกภรรยาออกไปกินข้าวด้วยกัน
เขาก็ให้การกับตำรวจนะบอกว่าเขาก็ทำแบบนี้บ่อยเหมือนกัน
แต่ไม่ได้เป็นการบีบแตรรบกวนชาวบ้านรบกวนใครเลย
หรือว่าไปกวนใจกวนอะไรใครเลยนะฮะ
แต่เขาจะเรียกคนในครอบครัวเท่านั้นเองนะครับ
ทางด้านของนางสาวอลิสาบอกว่าไม่คิดว่าคนก่อเหตุจะกล้าทำกับผู้หญิงแบบนี้
และอีกอย่างคือเหมือนเป็นเพื่อนบ้านกันแม้ว่าจะไม่ถูกใจกันมาก่อน
ก็คงควรจะอยู่แบบอยู่กันไปเองนะอย่ามายุ่งกันดีกว่านะครับ
แต่ทีนี้โอ้โหกล้าถึงขนาดปีนเข้ามาในรั้วบ้านแล้วก็มาทำร้ายร่างกายกันแบบนี้
ตอนนี้ถึงขั้นอยากจะย้ายที่อยู่เลยนะ
เพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยแล้วนะฮะ มันก็น่าจะอยู่ยากแล้วอะค่ะ น่าจะหาที่อยู่ใหม่อะค่ะ เพราะว่า
ไม่ได้กลัวอะไรแล้วอะเอา เอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ ไม่ยอมความ นี่นะครับครอบครัวเธอบอกไม่ยอมความนะฮะ
ขณะที่ผู้บังคับบัญชาของตัวจ่าสาธิตเนี่ยนะครับ
ผู้ก่อเหตุได้โทรศัพท์มาขอโทษผู้เสียหาย
พร้อมกับแจ้งว่าผู้บัญชาการฐานสูงสุดทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ซึ่งทางกองบัญชาการกองทัพไทยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมถึงที่สุด
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุคือจ่าสาธิตขณะนี้
ถูกควบคุมตัวอยู่ในกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะฮะ
ฟังเสียงตอนที่เราได้พูดคุยกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงของจ่านายนี้นะฮะ

ทาง เอ่อ กองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยจะดูแลเรื่องนี้ไม่ให้ในส่วนของวินัยนะครับ
ทุกอย่างให้ความเป็นธรรมกับ คุณอลิสากับคุณเปี่ยมสุขอย่างเต็มที่ครับ
ในส่วนของคดีอาญาที่เราไม่สามารถเข้าไปก้าวก่ายได้อยู่แล้ว

ตอนนี้เจ้าตัวเอ่อถูกควบ ถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทยครับผม

ส่วนทางด้านของภูมิกับการสพบางบัวทองนะครับพันธ์ตำรวจเอกพรเทพเพชรรัก
ก็เปิดเผยนะครับว่าได้มีการออกหมายเรียกตัวของผู้ก่อเหตุแล้ว
ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ทีนี้ก็ต้องรอรออยู่ว่าจะมาวันนี้หรือจะมาวันพรุ่งนี้
เพราะว่าจากการนัดหมายตอนแรกว่าจะมาวันนี้หรือไม่พรุ่งนี้
แต่ยังไม่ให้คำตอบที่ชัดเจนว่าเป็นวันไหนกันแน่นะครับ
ก็ต้องรอการสอบปากคำด้วย
แล้วก็จะต้องมีนายทหารพระธรรมนูลเข้ามาในการร่วมสอบปากคำด้วย
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมอย่างที่เราเล่าให้ฟังว่า
บ้านของคุณเปี่ยมสุขบ้านคนที่ถูกทำร้ายกับจ่าสาธิตเนี่ย
คือห่างกันหลังหนึ่งมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ตรงกลาง
เราก็เลยไปสอบถามเพื่อนบ้านหลังนั้นนะคะ
ที่เขาอยู่ระหว่างบ้านจ่าสาธิตกับบ้านคุณเปี่ยมสุขนี่นะ
เขาบอกกับผู้สื่อข่าวแบบนี้ไม่เคยเลย
ไม่เคยเห็นทั้งสองฝั่งเนี่ยบ้านสองฝั่งเลยนะทะเลาะกันมาก่อน

ตอนที่ทางคุณเปี่ยมสุขตบเบาะรถ

เพราะว่าบีบเพื่อเรียกภรรยาให้ออกไปกินข้าวข้างนอกบ้านไง
แล้วพฤติกรรมนี้อาจจะทำให้จ่าสาธิต
คิดว่าจะเป็นการยั่วยุหรือเปล่า
แล้วเนี่ยจะเป็นชนวนเหตุให้ออกไปชกต่อยหรือเปล่า

เขาก็บอกว่าก็ยอมรับนะว่ามันรุนแรงเกินไป
เพราะว่าเข้าไปบ้านเขาไปบีบคอผู้หญิงยกจนตัวลอยเลยค่ะ
ใช่ฮะส่วนตัวเนี่ยเคยคุยกับจ่าสาธิตมาก่อนนะ
พฤติกรรมจ่าสาธิตเนี่ยเท่าที่เพื่อนบ้านเขาบอก
เขาก็ไม่ใช่คนที่ไปหาเรื่องนะ
แต่มันน่าจะเป็นเรื่องราวของเป็นเรื่องส่วนตัวของทั้งคู่เลยค่ะ นะครับ
ส่วนเพื่อนบ้านซึ่งอยู่เยื้องกับบ้านของผู้เสียหายอีกหลังหนึ่ง
บอกว่าก็ไม่แน่ใจครับเรื่องปมปัญหาของทั้งสองบ้านนี้นะฮะ
แต่เชื่อว่าน่าจะมาจากการที่แบบโอ้ขัดใจกันมานาน
โกรธเคืองแบบสะสมคุณนะฮะ
เมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาที่บ้านของผู้เสียหายเปิดบ้านเลี้ยงฉลองเปิดเพลงจุดพลุ

ขณะที่จ่าสาธิตเองก็เคยมีพฤติกรรมทั้งเปิดเพลงเสียงดังเช่นกัน
ก็อยากให้ลองฟังความทั้งสองฝ่ายไม่ได้เข้าข้างใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ
อกจากนี้ทีมข่าวพยายามที่จะ เรียกคนในบ้านของจ่าสาธิต
ให้เข้ามาชี้แจงหน่อยไหมนะฮะอยากจะชี้แจงอะไรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ว่าไม่มีการตอบรับจากบ้านของจ่าสาธิตนะครับ
ย้อนกลับไปนิดหนึ่งทางด้านภูมิกับการสพบางบัวทอง
ที่เปิดเผยถึงความคืบหน้าทางคดี
บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายให้ได้มากที่สุดนะครับ
แล้วก็แม้ว่าผู้ก่อเหตุเองนะซึ่งถือว่าเป็นผู้ก่อเหตุชัดเจน
เป็นผู้ต้องหาชัดเจนเพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
แม้ว่าจะเป็นทหารก็ตามแต่ก็จะเขาเรียกให้ความเป็นธรรม
ให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายไม่มีการปกป้องคนในเครื่องแบบนะครับ ภาคเศษนะครับให้การภาคเศษให้การภาคเศษตามคลิปวิดีโอนะยืนยันว่าเป็นตัวเองที่ได้ กระทำนะครับต่อหน้านายทหารรัฐธรรมนูญนะครับตอนนี้กำลังสอบปากคำ คือเขาให้การภาคเศษว่า
เขาเป็นคนทำ อ่าใช่ฮะเพราะว่าทำร้ายร่างกายนะจริงแต่มันอาจจะมีสาเหตุก่อนเกิดเหตุว่าทำไมถึงทำอะไรเงี้ยเล็กน้อยนะฮะ ก็คงจะให้การ กับพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เขาได้บอกถึงแรงจูงใจในการที่เขาปีนกำแพงเข้าไปต่อยเจ้าของบ้านไหมครับ
ส่วนหนึ่งก็บอกนะฮะว่าน่าจะมีสาเหตุกดเครื่องกันมาก่อนเกิดเหตุ
ไม่ใช่เพราะบีบแต่อย่างเดียวนะฮะเบื้องต้นที่สอบถามนะฮะ

ได้พูดคุยกับเขาในห้องภูมิกับ

ก็ให้การภาคเศษนะครับแล้วก็บอกว่าสาเหตุที่ทำไปเนี่ย
มาจากเรื่องที่ทะเลาะกันมานานแล้วไม่ใช่แค่ทะเลาะในเรื่องบีบแตรล่าสุดนี้นะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งสองข้อหาไว้ก่อนแล้วนะฮะคือบุกรุกยามวิการ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายนะครับส่วนข้อหาอื่นต้องรอผลจากแพทย์
วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้อีก
เพราะว่าตอนนี้คือทางผู้เสียหายโดยเฉพาะทางฝั่งของคุณเปี่ยมสุขผู้ชาย
ก็กำลังรอผลตรวจจากแพทย์
ถ้ารักษาเกินยี่สิบวันก็ถือว่าอาการสาหัส
แต่ถ้าไม่เกินถ้าหมอระบุมาก็ถือว่าเป็นการรักษาตามปกติ
เพราะว่ามันมีผลต่อเรื่องของการแจ้งความ
ว่าทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสหรือไม่นะครับ
ก็เป็นความคืบหน้าในคดีที่หลายคนสนใจอยู่นะฮะ